พาไปดูการปฏิบัติธรรมของสามะเนรนะฮะ
ที่วัดป่าประดูกพระอารามหลวงจังหวัดระยอง
นอกจากที่จะปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดแล้ว
ยังออกมาทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้วย
ด้วยการเก็บขยะตามชายหาดต่าง

รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพระเห็นเนร
ต้องมาเก็บขยะแบบนี้ เออ อ๋อ น้อง

แต่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าสามเณรกำลังช่วยกันเก็บขยะที่เกลือนกราด
หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง
หลังจากพระครูโสพิษปัญญากร

เจ้าวาดวัดป่าประดูกพระอารามหลวง
ได้นำสามเณรภาคฤดูร้อนวัดป่าประดูกหกสิบสองรูป
สามเณรจากวัดโขดหินอีกสิบรูป
แล้วก็พระพี่เลี้ยงอีกแปดสิบรูปนะครับ
ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ระหว่างบรรพชา
โดยขยะดังกล่าวเป็นของนักท่องเที่ยว
นิยมเหมือนกันนะหาดแม่รำพึงเนี่ย
ไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยะไว้ริมหาด

แต่มาเป็น ร้อยก็เป็นร้อยชิ้นละ คุณ มาเป็นพันก็พันชิ้นแล้วนะ นะฮะหลังจากที่มาช่วงเที่ยวเนี่ยช่วง เทศกาลสงกรานต์เนี่ยคุณ โอ้ขยะเยอะเลย มา ไม่ใช่ร้อยพันดีกว่าค่ะ อืม ค่ะ
พระครูโสพิษปัญญากรบอกว่ากิจกรรมในวันนี้นะฮะ
เพื่อให้สามเณรได้บำเพ็ญประโยชน์มีจิตเป็นกุศลแล้วก็ฝึกสมาธิด้วย
หลังจากเก็บขยะบริเวณชายหาดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเดินธรรมยาตราไปสู่สวนป่าบุรันรัฐวัดป่าประดู่พระอารามหลวง
ซึ่งอยู่ใกล้กับหาดแม่รำพึง เพื่อไปฝึกปฏิบัติธรรมเป็นเวลาอีก สาม วัน สาม คืนนะครับ
สำหรับวัดป่าประดู่พระอารามหลวงได้จัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วคุณ เมื่อครั้งสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี
แล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ
เพื่อให้เยาวชนที่บรรพชาเป็นสามเณรได้เข้ามาศึกษาพระธรรม
ได้เรียนรู้การครองสติฝึกสมาธิหลังลาศิกขาบทแล้ว
ก็จะสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
แล้วก็เห็นสามเณรรักสิ่งแวดล้อมด้วย